คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ค่ะที่เราชวนคุณผู้ชมคุยเอาไว้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของมิจฉาชีพเดี๋ยวนี้กลงมีหลากหลายรูปแบบจริงๆมีผู้หญิงคนนึงค่ะเขาถูกมิจฉาชีพที่อ้างตัวว่าเป็นพระ หลอกขายลอตเตอรี่ที่อ้างว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอืม
รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ หกล้านนะ รางวัลที่หนึ่งเลยค่ะ ใช่แต่เหมือนกับว่าไม่ไม่อยากจะขึ้นเงินรางวัลอยากจะให้เป็นบุญเป็นกุศล ใครจะมาซื้อต่อก็โอนเงินมาแล้วกัน อืม
อย่างนี้ค่ะผู้เสียหายก็หลงเชื่อโอนเงินไปโอนเงินไปถึงสองรอบอะสุดท้ายติดต่อไม่ได้เลยคนที่อ้างตัวว่าเป็นพระรูปเนี้ย
แต่เหมือนกับว่าเขาทำกันเป็นขบวนการอะคุณภาคภูมิเพราะผู้เสียหายบอกว่ามันจะมีกลุ่มในเฟซบุ๊
อืมเป็นกลุ่มที่คนเล่นหวยนักเสี่ยงโชคเขาก็จะไปรวมตัวกันอยู่ในกลุ่มนี้ แล้วก็มิจฉาชีพที่อ้างตัวว่าเป็นพระก็โพสต์ลงไปในกลุ่มนี้ ครับ
อืม เธอบอกว่าตอนแรกเธอก็ไม่ค่อยเชื่อนะก็ถามไปใต้โพสต์นะ แล้วก็มีคนถามเยอะเลยอะคนไปแสดงความคิดเห็นคนไปถามเธอก็เลยไปถามต่อจากคนที่ไปแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ ครับอืม
ไอ้คนนี้ก็บอกว่าอ๋อเคยซื้อต่อมาแล้ว เ ป็นลอตเตอรี่จริงๆอะไรแบบนี้ค่ะเธอก็เลยยิ่งเชื่อไง ค รับ คือในรูปโปรไฟล์ที่ใช้เนี่ยเป็นรูปของพระสงฆ์รูปหนึ่งจริงๆนะฮะ ซึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเป็นพระที่มีตัวตนอยู่จริงๆไหมถูกแอบอ้างเอารูปมาใช้หรือเปล่า ค่ะแต่ ใช่เขาอ้างชื่อว่าชื่อว่าพระครูอาจารย์ปัญญาวัฒโธ เนี่ยค่ะโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก นะคะ ผู้เสียหายเขาบอกว่า ครับอืม
ชื่อนางสาวเดือนนะคะครับมิจฉาชีพบอกว่าโอนเงินเสร็จแล้วเดี๋ยวมีคนเอาลอตเตอรี่ไปส่งมอบให้นะแต่พอคุยกันไปสักพักคนที่อ้างตัวว่าเป็นพระบอกว่าคนส่งลอตเตอรี่แจ้งว่าต้องโอนให้ครบ๒๕๐๐๐บาทยังขาดอีก๑๓๐๐๐บาทครับนี่หญิงสาวผู้เสียหายก็เลยบอกว่าอ้าวก็ตอนแรกคุยกันไว้ว่ามีแค่๑๐๐๐
บอกว่าต้องโอนตั้งสองหมื่นห้าเธอ ไม่มีเงินแล้ว เปลี่ยนเป็นรางวัลที่สองก็ได้นะ ไม่ ต้องรางวัลที่หนึ่งก็ได้ แต่คนที่อ้างตัวเป็นพระบอกว่ารางวัลอื่นไม่มีรางวัลที่สองไม่มีมีแต่ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเท่านั้น แล้วต้องโอนให้ครบ สองหมื่นห้าพัน บาทแล้วต้องโอนให้ตอนนี้เลยเพราะคนที่เอาลอืม ครับ อ่า ครับ อตเตอรี่ไปส่งให้

ตอรี่รางวัลที่หนึ่งแลกกับเงินแค่สองหมื่นกว่าบาทเนี่ยนะมันจะเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
เราก็เลยให้นักข่าวของเราตามหาเหยื่อสาวคนนี้เราตามเจอแล้วนะคะ
คุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเราเดินทางไปเจอผู้ที่ตกเป็นเหยื่อค่ะเธอ
เล่าให้ฟังว่าคือมันจะมีกลุ่มในเฟซบุ๊กอะคุณผู้ชมเป็นกลุ่มที่จะมีนักเสี่ยงโชคนักเล่นหวยหลายคนเลย
เขาไปรวมกันอยู่ในกลุ่มนี้ ช่วงเช้ายี่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมา
ผู้เสียหายผู้หญิงคนนี้เขาไปเห็นโพสต์ของพระสงฆ์รูปนี้ครับ
โพสต์ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งคือเป็นภาพลอตเตอรี่แบบนี้ค่ะภาพนี้เลย
ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมชุดมีสามใบ
ขึ้นเงินได้ใบละหกล้านแต่ยังไม่ได้ขึ้นเงิน
ขอปล่อยขายใบละ สองหมื่นห้าพัน บาทถึง สองแสน บาท
ใครอยากปลดหนี้ติดต่อเลยอยากช่วยยินดีช่วย อืม
เธอก็เลยไปแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์คือเหมือนกับว่าตอนแรกเธอก็ไม่เชื่อ
ครับเธอก็ไปถามใต้โพสต์ว่าจะขายจริงจริงเหรอเออ
ก็มีคนไปแสดงความคิดเห็นต่อจากเธอเยอะเลยนะคะแต่มีคนที่ไปแสดงความคิดเห็นในลักษณะที่ว่า
เคยซื้อลอตเตอรี่จากพระรูปนี้มาแล้ว อันนี้เนี่ยแหละไอ้คนสำคัญเนี่ยแหละ
ใช่ไปโพสต์ว่าเคยซื้อลอตเตอรี่จากพระรูปนี้มาแล้ว อ่า
เธอก็เลยส่งข้อความไปถามกับคนที่ไปโพสต์แสดงความคิดเห็นใต้รูปเนี้ย เออ
ว่าไปซื้อมาแล้วจริงจริงเหรอ เนี่ยค่ะ เขาตอบว่าจริง ครับ อืม
เคยได้มาแล้วหกใบ ใช่คนนี้บอกว่าจริง หกใบเลยเหรอ
เคยซื้อลอตเตอรี่ต่อจากพระรูปนี้มาแล้วตั้งหกใบ
ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลจริงจริงเธอก็เลยยิ่งเชื่อไง
คุณภาคภูมิแล้วสักพักคนที่อ้างตัวเป็นพระ
ทักแชทไปหาเธอแล้วก็เลยมีการคุยกัน
นำมาซึ่งการหลอกลวงให้โอนเงินไปเนี่ยค่ะ คือเหมือนกับมีคน confirm อะเนาะ
ใช่ไงก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นขบวนการร่วมรู้เห็นเป็นใจอะ
คือพวกแก๊งตกทองมันก็จะอย่างเงี้ยมันก็จะมี
เหมือนที่เคยมีว่ามาลุมมาลุมมาตุ้มกันอะช่วยกันยืนยันอะนะ
ซึ่งผู้เสียหายก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับว่าที่ตัดสินใจโอนเงินไปครั้งแรก
เพราะเห็นว่าเป็นพระ คือเชื่อว่าเป็นพระ
คงไม่หลอกลวงประชาชนอะไรอย่างนี้ แล้วก็โอนเพิ่มไปอีกสองครั้ง
ไอ้สองครั้งหลังเนี่ยก็เพราะว่าพระคนนี้ อ้างว่าคนส่งเนี่ยที่จะเอาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมาให้เนี่ย
จะถึงบ้านแล้วนะ เขาจะไปถึงบ้านแล้วนะใกล้แล้วนะ ค่ะ
ก็เลยรีบโอนเงินไปให้นะครับมารู้ตัวอีกทีว่าถูกหลอกก็ตอนที่ติดต่อไม่ได้
ขาดการติดต่อไม่ได้หลังจากที่เธอโอนเงินไปครบหมดแล้ว
แล้วไปเช็คไปตรวจสอบในอินเตอร์เน็ต เพิ่งมาเช็คตอนหลังนะ อืม
เอกใจตอนหลังพบว่าไอ้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดล่าสุดเนี่ย
มีคุณลุงที่จังหวัดศรีสะเกดถูกรางวัลที่หนึ่ง
แล้วก็สังเกตเห็นว่าภาพถ่ายลอตเตอรี่ที่พระสงฆ์ ที่ตกลงกันเนี่ย
เอามาโพสต์ในกลุ่ม อ้าว นี่มันคือภาพของคุณลุงที่ศรีสะเกษเนี่ย
เป็นภาพในข่าว โอ้โห อย่างนี้โดนแล้ว อืม
สงสัยคิดว่าพระคงจะไม่ลงไม่หลอกเราอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
หนูคิดในใจเป็นพงเป็นพระคงอาจจะไม่ลงไม่หลอกเราหรือเปล่า
อะไรประมาณนี้ก็เลยตัดสินใจเออโอนก็โอน
ประมาณนี้ก็เลยโอนไปอาจเป็นเพราะภาระเราเยอะด้วย
ประมาณนี้ไม่รู้คิดยังไงไม่รู้โอนไปอะอืม
หมื่นสองได้ได้นะโยมเดี๋ยวอาตมาให้ไปเลยใบหนึ่ง
อ่าก็หลังจากที่เธอโพสต์ลงโซเชียลไปนะครับ
ว่าถูกหลอกลวงนะฮะเธอบอกว่าก็มีคนติดต่อมาหาเธอคนหนึ่ง
อ้างว่าเป็นผู้ช่วยทนายนะบอกว่าอยากช่วยเหลือ
แล้วก็บอกว่าคนที่หลอกเธอไม่ใช่พระหรอก
เป็นผู้หญิงคนนึงสวมรอยเป็นพระ
ใช้ภาพโปรไฟล์ของพระมาหลอกเอาเงิน
แล้วก็มีเหยื่ออีกสักสิบห้าคนที่ถูกหลอก
แบบเดียวกับเธอเลยนี่คนที่บอกจะช่วย
เขาอ้างว่าเป็นผู้ช่วยทนาย
เธอก็บอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
พยายามที่จะติดต่อจะขอพบกับเหยื่อคนอื่นอยู่ที่ถูกหลอก
จะรวมตัวกันไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดี
คือจุดเริ่มต้นก็คือไปอยู่ในกรุ๊ป
ในกลุ่มของเพจเฟซบุ๊ก
ใครสนใจเรื่องอะไรเขาจะมีกลุ่มเฉพาะ ใช่เขาจะรวม
อันนี้เขาก็กลุ่มหวยเลยใช่ทีนี้มันก็เลยเป็นช่องทางของมิจฉาชีพเลยนะฮะ